ต่อที่นักร้องสาวคนนี้บ้างดีกว่านะคะ

เป็นน้องสาวคนสวยนะของคุณแม่แฝดนะคะ

นั่นเองคุณผู้ชมบอกเลยว่าพักหลังเนี่ยนะคะเธอแซ่บขึ้นเยอะเลยนะ

คือคุณไปมาเนี่ยตอนแรกคุณมาริน่าเนี่ยเขาลุคเนี่ยจะดูแบบเท่ๆหน่อยนะอะไรอย่าง
แต่ว่าทำไมทำไมถึงยอมมาโชว์ความแซ่บนะคะเดี๋ยวไปฟังจากปากเธอกัน
รวมไปถึงอาการป่วยของคุณแม่เหน่งนะคะที่พอหายปุ๊บนะ
ก็มีภาพหนีไปบวชชีทันทีมารู้ทีหลังพร้อมนักข่าว
ค่ะว่าคุณแม่เนี่ยแอบแวะไปถ่ายหนังต่างประเทศนะคะ รับบทเป็นแม่ชีค่ะ
ไม่ได้ละทางโลกไปบวชจริงๆนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงเลยค่ะ
ไม่ได้เข้าไปอ่านค่ะแต่ว่าก็มีคอมเมนต์ที่แบบเราลงของเราเองอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะก็พยายามโตไปจะได้แบบสุขภาพแข็งแรง
แล้วเสร็จแล้วพอเขาเริ่มออกเนี่ยเขาก็ไปรับหนัง
ก็ค่ะ ไม่จริงค่ะ แม่แข็ง

ดีค่ะตอนนี้โอเคแล้วค่ะแข็งแรงออกจากบ้านได้ เออน่ารักดีนะคะมีการแซวคุณแม่เล็กน้อยด้วยนะคะ เออตัดผม แล้วปัง เอ อ นะคะ จ้ะ อืม ซิงเกิลใหม่ ทำกับพี่เขยด้วยนะ Pop My Set นะจ๊ะเออ ก็รอติดตามกันได้นะแซ่บแบบนี้ดิฉันนึกถึงพี่มาช่าตอนสาวๆเลยเนาะ สวย เหมือนกัน เออสวยเหมือนกัน เลย